คุณผู้ชมคะมาดูภาพรวมของสถานการณ์โควิด สิบเก้า จากการแถลงของสบคนะคะ
เราก็มีตัวเลขให้ดูทุกวันนะคะนี่ค่ะ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยสองหมื่นห้าร้อยสิบห้าราย
แต่หายแล้วก็เยอะนะคะหายแล้วคือ สองหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบสอง ราย
เสียชีวิตเพิ่มอีกสามร้อยสิบสองศพ
ยอดผู้เสียชีวิตสะสมก็คือ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ศพนะคะ
ส่วนผู้ติดเชื้อสะสมภาพรวมก็คือ เก้าแสนหกหมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด ราย
ทีนี้ค่ะยังรักษาอาการกันอยู่เนี่ยนะคะ
รายอาการหนัก ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบแปด ราย
ใส่ท่อช่วยหายใจ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ราย
ส่วนเรื่องของการฉีดวัคซีนค่ะ
ฉีดมาแล้วภาพรวมทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ประมาณยี่สิบสี่ล้านกว่าโดสนะคะ
ส่วนผู้ที่ได้รับวัคซีนตัวเลขของเมื่อวานนี้วันเดียวเนี่ย
เข็มที่หนึ่งเข็มที่สองเข็มที่สาม

รวมแล้ววันหนึ่งก็ฉีดได้สักประมาณห้าแสนกว่าห้าแสนหกแสนประมาณนี้นะคะ
คือตัวเลขผู้เสียชีวิตวันนี้เนี่ยสามร้อยสิบสองศพเยอะที่สุดนะฮะ
ในจำนวนของแต่ละวันเท่าที่เราเคยมีมาของโควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับ
วันนี้แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ผู้ช่วยโคศกสบคคุณหมอเบิร์ต
บอกว่า สามร้อยสิบสอง ศพเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในแต่ละวันเท่าที่เคยมีมา
เนี่ยของสามร้อยสิบสองศพที่เสียชีวิตในวันนี้เป็นผู้สูงอายุหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ราย
เป็นกลุ่มโรคเรื้อรังเจ็ดสิบเจ็ดราย ถ้าแยกเป็นจังหวัดจากสามร้อยสิบสองรายเนี่ย
ที่เหลือก็ไล่เรียงไปตามภาคตามจังหวัด การเสียชีวิตในเฉพาะในกรุงเทพ
ถ้าจะดูเฉพาะในกรุงเทพถือว่าผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
มีแนวโน้มชะลอตัวลงนะครับรวมถึงเรื่องการติดเชื้อด้วย
มีแนวโน้มชะลอตัวลงตั้งแต่ต้นเดือนสิงหาคมแล้ว
เพราะฉะนั้นมีความเป็นไปได้ว่ามาจากการเน้นการฉีดวัคซีนในกลุ่มผู้สูงอายุ
กว่า เก้าแสนคนแล้วก็ เจ็ด กลุ่มโรคอีกกว่า หกแสนคน
แต่ละกลุ่มเนี่ยฉีดไปได้เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์จากที่ตั้งเป้าเอาไว้
ส่วนกรมควบคุมโรคเนี่ย รายงานว่าตัวเลขที่สูงส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะ
สำหรับผู้เสียชีวิตในวันนี้ ที่หลายคนบอกโอ้โหสามร้อยสิบสองคนเหรอนะ
คือบางจังหวัดเนี่ยเขาเพิ่งเอาตัวเลขเสียชีวิตสะสมหลายวันเนี่ย
แจ้งเข้ามาก็เลยเป็นการรวมยอดในคราวเดียวก็มี
อย่างเช่นลบบุรีเนี่ยยี่สิบห้ารายชนบุรียี่สิบราย
นี่เป็นข้อมูลที่จะต้องรวบรวมในแต่ละวันแล้วก็ตรวจสอบกันต่อไปนะครับ
มีจังหวัดที่อาจจะมีการรายงานสะสมนะคะ โดยยกตัวอย่างลพบุรี
มีรายงานวันนี้ ยี่สิบห้า ราย ซึ่งเป็นการรายงานสะสมของหลายวันที่ผ่านมา
และเพิ่งรายงานวันเดียวกับชลบุรี ยี่สิบ รายก็เช่นกันนะคะ
ก่อนหน้านี้ชลบุรีจะอยู่ที่ประมาณบวกลบอยู่ที่สิบรายต่อวัน
แต่จากทางการสอบถามไปทางจังหวัดนะคะพบว่าเมื่อมีการเสียชีวิตนะคะ
ก็มีการใช้เวลาในการที่จะตรวจสอบข้อมูล และบางรายเนี่ยมีการเสียชีวิตโดยที่ยังไม่ได้มีการตรวจหาเชื้อ
ว่าเป็นผู้ติดเชื้อโควิดหรือไม่ทำให้กระบวนการรายงานเนี่ยมีการล่าช้าหรือดีเลย์ไป สองสาม วันนะคะ
อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าห่วงตอนนี้ก็คือเด็กนะฮะ
ทางสบคบอกว่าในส่วนของเด็กเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดถึงอายุยี่สิบปี
ถ้าดูตัวเลขตั้งแต่ สิบสี่ พฤษภาคมถึง สิบหก สิงหาคมติดเชื้อไปกว่า สี่หมื่น คนนะฮะ
มีอัตราการเสียชีวิตไปสิบเก้าคนส่วนใหญ่ก็ติดเชื้อจากในครอบครัวนะครับ อ่า อืม
กลุ่มเด็กเองก็ต้องระมัดระวังเช่นกัน ใช่